มีหนึ่งเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องที่สร้างแรงบันใจให้กับเด็กครับ
กับการที่มีโอกาสไปฝึกฝีเท้าที่ต่างประเทศ

เพราะว่าเขาอาจจะหมดโอกาสในการไปเล่นที่อังกฤษ

เพราะว่าไม่มีผู้ปกครองเซ็นเอกสารให้ครับ
เด็กต้องมีผู้ปกครองนะครับเซ็นในการทำหนังสือเดินทางให้นะครับ

ที่ตำบลประดังเบซานะครับอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ที่เขาปั้นเด็กชายศักดิ์ชัยทองชั้นอายุสิบสองปีคนนี้ครับ
คือน้องนะครับได้รับเลือกจากโครงการฮีโร่สารฝันปันรักให้น้องห้าจังหวัดชายแดนใต้
เยาวชนจากสงขลาเนี่ยนะครับก็ได้รับคัดเลือก สามสิบ คนจากเด็ก ห้าร้อย คน
ใน ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้น้องก็เป็นหนึ่งในนั้น
แต่ว่าพอต้องทำหนังสือเดินทางนะครับเพื่อส่งตัวไปฝึกกับโค้ชมืออาชีพ
ประสบการณ์ดีมากแต่ว่า แม่ของน้องนะครับซึ่งต้องมีหน้าที่ในการเซ็นเอกสารยินยอม
เพราะว่าเด็กนี้ยังอายุไม่ถึงสิบห้าปีนะครับก็มีปัญหาเนื่องจากว่าน้องศักดิ์ชัยนะครับ
เป็นเด็กกำพระพ่อแม่ซึ่งทั้งคู่แยกทางกันตั้งแต่ยังเล็ก
ตอนนี้ก็ใส่อยู่กับพี่น้องนะครับคือเป็นพี่ของทางพ่อน้องชัยศักดิ์เนี่ยนะครับ
ซึ่งทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะหาทางช่วยเหลือก็ไปยื่นเรื่องกับศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสงขลา
เพื่อตามหาตัวคุณแม่เบื้องต้นในทราบชื่อแล้วนะครับก็คือนางสาวสวภาหินทองอายุสี่สิบเอ็ดปี
ก็รู้ที่อยู่แล้วนะครับว่าอยู่ที่สุราธานี ก็จะติดต่อให้ช่วยเซ็นสำเนาบัตรประชาชน
แล้วก็ส่งแฟคมาที่ที่ว่าการอำเภอสะดาวเพื่อสารฝันให้น้องเป็นจริงกันนะครับ
โดยมีเวลาเหลืออีกสามวันนับตั้งแต่วันนี้นะครับซึ่งถ้าหากเลยจากปีนี้
อายุของน้องก็จะเกินเกณฑ์ที่มีสิทธิ์ในการผ่านการคัดเลือกแล้วก็หมดโอกาสสำคัญในชีวิตนะครับ
ยังไงใครเจอก็ช่วยประชาสัมพันธ์ข่าวนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับ
นั้นก็เข้ารอบด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสามครับ